หลายคนก็รออยู่แล้วกับเรื่องราวดีกัน

งวดนี้ใครจะได้ไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอ แจกโช ค แจก โชค

ที่ได้รับมอเตอร์ไซค์จากคาราบาลแดงไปอีกคัน
กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง ส่งไป แล้วการที่เราได้รถเราจะเอาไปต่อยอด ส่งไปสองฝาครับ ก็เอาไว้ขี่ไปทำงาน

แล้วส่งฝามาลุ้นโชคได้เลย
ทีแรกผมก็ไม่เชื่อ พอมาวันนี้ก็ได้จริงๆครับได้รถ

ครับผม บาวแดง บาวแดง แจกจริง แจกทุกวัน
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพ
ปีสอง

เขาแจกตั้งร้อยคัน
เพราะฉะนั้นใครได้ไปแล้วก็โอ้โห
ขี่ไปอย่างเท่ขี่ไปอย่างสวย
แล้วไปต่อยอดสร้างอาชีพได้อีกต่างหากนะครับ

ถ้าใครไม่มั่นใจว่าจะทำยังไงถึงจะส่งได้
ไปฟังกติกากันเลย
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
รู้วิธีส่งฝาแล้วเนาะ ใช่ค่ะ

บอกเลยคุณต้องรู้ด้วยสิ

คาราบาลแดงเนี่ยนะคะอยู่คู่กับคนไทยมายาวนาน
ยืนราคาสิบบาทเท่าเดิมค่ะ
อยากจะให้คนไทยเนี่ยนะคะได้มีโอกาส

ที่จะได้รับรถมอเตอร์ไซคันต่อไป
เตรียมโก สูงสูง เอาอีก เอาอีก เอาอีก อีกที โกยเลย ยังไง โกยอีก โกยอีก ยัง ได้แล้วได้ผู้โช
คุณพงศิษฐ์ชัยยวงศาล
นี่แหละคือความยิ่งใหญ่ของการจับมือกันของสองยักษ์ใหญ่

ใช่แล้วค่ะใครที่อยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ
หรือเขียนคำว่าตับใส่ฝาคันโซคูณสอง
มันเยอะมากขึ้นเรื่อยทุกวันทุกวันนะคะ
แล้วย้ำกันตรงนี้นะคะว่าจับจริงแจกจริงส่งจริง

บอะไรจ๊าบอะไรขอสักมุกได้ไหมก่อนปิดท้าย
ก็ได้เจ๊เอางี้ละกัน
ถ้าอยากได้ล้านให้ส่งฝา
แต่ถ้าอยากจับใจเธอนะให้ทำไง
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่เหยียบมากลับมากลับมากลับมา
กลับมาแล้วก็ไปติดตามความสนุกกับตลอดข่าวกันต่อเลยค่ะ

ดีเลยจ๊าบพี่น้องจ๊าบ
สนุกสนานกันไปนะคะยังลุ้นกันต่อเนื่องทุกวันแบบนี้นะคุณผู้ชม
ส่งมาร่วมสนุกกันนะฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสอง
ฝามีค่าอย่าทิ้งยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะจ๊ะ